ตำรวจสามารถตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ
ฆ่ารัดคออดีตสจวดหนุ่มของสายการบินแห่งหนึ่ง
คอนโดมิเนียมย่านดอนเมืองได้แล้วนะครับ
โดยสารภาพว่าลงมือไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
เนื่องจากผู้ตายไม่ยอมให้กลับบ้านในช่วงปีใหม่
แล้วก็ยังข่มขู่ว่าจะไปแจ้งความจับตัวเอง
ข้อหาเสพยาเสพติดหากตีตัวออกห่าง
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ เราตั้งใจจะฆ่าเลย ไม่ได้ตั้งใจครับก็คือ
เขาแบบว่าถ้าไปก็ถ้า ถ้าไปก็ โดนจับแน่นอนเขาว่าอย่างงี้เพราะว่ายังไงก็ต้องต้องหาว่าเขาเพราะเขารู้ว่าเขาอยู่สุผมอยู่ที่ไหน อยากขอโทษจากอะไรเขาไหม ก็อยากขอโทษอยากคือที่สิ่งที่ทำไปก็ คือเป็นอารมณ์ชั่ววูบ

ผมคิดอยากจะบวชให้พี่เขาด้วยซ้ำที่ไปวัดที่ที่ตากฟ้าครับ
นี่คือคำสารภาพของนายอธิพันธ์พิมพ์เรือง
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุฆาตกรรมคู่ขา
อดีตสจวดสายการบินแห่งชาติวัย ห้าสิบแปด ปีคาคอนโดย่านดอนเมือง
โดยเจ้าตัวอ้างว่าผู้ตายข่มขู่ไม่ให้ตัวเองกลับบ้าน
หลังรู้จักและมาอาศัยอยู่กับผู้ตายที่คอนโดนี้ได้ไม่ถึงสัปดาห์
ทั้งสองจะมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
จนผู้ต้องหาเกิดอารมณ์โมโหสุดขีด
ใช้สายไฟรัดไปที่ลำคอของผู้ตาย
โดยใช้เวลานานกว่าสิบนาทีจนผู้ตายแน่นิ่ง
จากนั้นจึงเอาทรัพย์สินของผู้ตายหลบหนีไปด้วย คบกันมานานหรือยัง อาทิตย์เดียวครับ
จะไปหา บอกว่ามาหลอกเขาว่าไม่ได้รักเขาจริงมาอยู่กับเขา หลังเกิดเหตุผู้ต้องหาขับรถของผู้ตาย

ก่อนที่จะหลบหนีไปที่ต่าง
ญาติของผู้ตายเริ่มเอกใจ
เพราะมีการส่งข้อความผ่านไลน์หาแม่ของผู้ตาย
ยังส่งไลน์ไปหยิบยืมเงินเพื่อน

จนกระทั่งญาติเข้าแจ้งความและพบเป็นศพขึ้น
ตามให้การของผู้ต้องหานะฮะก็ เสพกัน เสพยาแล้วก็พอ เสพเสร็จแล้วเนี่ย

หลายคืนแล้วทางผู้ตายเนี่ยไม่ยอม

อ้างว่าถ้าเกิดกลับแล้วเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจ
เพราะรู้ว่าผู้ต้องหาก็เสพยาด้วยเช่นเดียวกัน
จากการตรวจสอบประวัติของผู้ต้องหา
พบว่าก่อนหน้านี้เมื่อปลายปี ห้าห้า
ผู้ต้องหาเคยมีเรื่องฮือฮาจัดงานแต่งงานชายรักชาย
พร้อมหอบสินสอดนับแสนบาทไปสู่ขอแฟนหนุ่มที่อุดรธานี
แต่ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์กับแฟนเก่าเป็นแบบไหน
จนสุดท้ายมาก่อเหตุขึ้นในครั้งนี้
โดยตำรวจดำเนินคดีฐานฆ่าผู้อื่นและชิงทรัพย์ในเวลากลางคืน
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ดำเนินคดีตามกฎหมายที่ตัวเองก่อไว้
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน